เดี๋ยวจะพาไปกินห่อหมกเจ้าเด็ดที่เขาบอกว่าอยู่คู่กรุงเทพมานานถึงสามสิบปีกับห่อหมกแบ้บุญมา
ขายราคาไม่แพงด้วยห่อละยี่สิบห้าบาทจะอร่อยเด็ดขนาดไหน
ไปติดตามกันเลยในช่วงของตลอดกิน
สวัสดีค่ะเขาบอกแม่บุญมาอยู่นี่ค่ะ

แม่บุญมาค่ะเขาบอกอยู่ตลาดสี่ย่านนะ
ที่ร้านมีห่อหมกอะไรบ้างคะแม่
ห่อหมกปลาช่อนปลากายหมูสับ
บางคนไม่กินปลาแม่ก็ทำหมู
บางคนไม่กินปลาช่อนแม่ก็เลยทำปลากาย

ห่อเท่าไหร่คะแม่ตอนนี้?

บาทเหมือนเดิม
เพราะว่าแม่ใช้เตาแก๊สไม่เป็น
ไม่ใช้เตาแก๊สไม่เป็น รสชาติที่เด็ดที่สุดของห่อหมกแม่อยู่ที่อะไรอะแม่
ทำเองมากแล้วก็ซื้อมา
แล้วก็มาผสมเองทำนะ

กะทินี่ก็หัวกะทิล้วนนะที่ทำมาหมกเนี่ย
แล้วก็เครื่องแกงก็ใหม่สดทุกวัน
แม่เริ่มเปิดร้านทำเตรียมของแต่กี่โมงคะ

Gie. แม่มาซื้อของที่นี่บ่อยไหมคะ

เนื้อปลาเป็นชิ้นเต็มปากเต็มคำ
แล้วก็เครื่องแกงรสชาติจัดจ้านดีครับ
แม่ว่าทำไมคนแบบติดใจห่อหมกแม่มาซื้อกันไม่ขาดสายเลย
ก็ป้าทำสะอาดแล้วเครื่องแกงแม่ก็ใส่ถึงเครื่อง
ของแม่ต้องใหม่ทุกวันเลย

คนพีคที่สุดช่วงกี่โมงคะแม่
โมงครึ่งเก้าโมงก็เยอะมาตลอด
จะว่าของจะหมดนะแต่บ่ายๆแต่คนเงียบหน่อย
ชาวตลอดข่
จ้า มากินห่อหมกของแม่บุญมานะ
อยู่ตลาดสี่ย่านปากซอยหนึ่งนะ
มากินได้เลยชวนกันมาหลายๆคนมากินกันเยอะๆ แม่
จ๋า อยากกินห่อหมก เอาจริงๆดูแต่ภาพนะไม่ต้องฟังเสียงหิวมากเลยเนี่ย อยากกินห่อหมกอะ
แม่เชิญชวนแบบนี้ไปเถอะอยู่ตรงไหนนะตลาดสี่ย่าน

ไม่ใช่ตาย่านแบบอีสานที่แบบว่ากลัว
แต่สี่ย่านเนี่ยย่านนี้ของกินอร่อยเยอะมาก
ใช่แวะเวียนไปอุดหนุนคุณป้ากันด้วยเนาะมา